ของต้นไม้ที่เขาว่ากันว่าให้โชคให้ลาบกันบ้างดีกว่า
ไม่ใช่ต้นไม้ที่แบบว่าเป็น ต้นไม้ ที่มัน มันคือต้นอะไรครับ
๗๐ทับ๑หมู่๕ตำบลคลองอุดมชนลจรอเผลอเมืองจังหวัดชะเชิงเศร้า
ไม้มงคลที่ผมพูดถึงก็คือเศรษฐีพันล้าน
โอ้ ชื่อดี
ถ้าดีแล้วรวยเป็นพันล้านมันจะปลูกให้เต็มบ้านเลย
นั่นน่ะสิ
รวยเป็นหมื่นหมื่นล้านเลย เออมันแปลกจริงนะต้นนี้
เขาว่ากันว่าไอ้ต้นนี้ที่บ้านหลังนี้นะครับมีลำต้นที่เลื้อยทอดออกมาอย่างอ่อนช้อย
นี่ไง ดูคล้ายพญานาคแต่ถ้าถามผมนะ
ถ้าเจอตอนแรกก็เห็นมายาวอย่างนี้ ถูกเป็นผมผมวิ่งแล้ว งูแน่นอน
โอ้โหอาจจะดูไปเรื่อยฮะไปถามเจ้าของบ้านด้วยคุณเฟื่องฟ้าเทียนทัพ
อายุสี่สิบเก้าปีบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีพระสงฆ์ทักว่า มีพญานาคในบ้านของเธอนะ
เธอก็เลยไปนำรูปปั้นพญานาคมาบูชาจากนั้นฮะต้นเศรษฐีพันล้านต้นหนึ่งของเธอ

อ๋อเหรอ แล้วมีพญานาคอยู่ใกล้ด้วย
เธอบอกว่าเธอต้องซื้อมาแบบนี้เพราะมีพระเนี่ยท่านมาทัก
เอาเอาพอบอกว่าทำตามทั้งหมดทั้งมวลที่พระท่านทัก
แล้วได้เห็นว่ามีต้นเศรษฐีพันล้านของเธอมีลักษณะแปลกแบบนี้แล้ว
เธอบอกว่าเธอได้โชคได้ลาบเลยฮะได้จากอะไร
ถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ไม่ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะ เฮ้ย
คือเป็นสลากของทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
กศไง เอาหมดเอาหมดถูกอะไรก็เอา เออ

ครานั้นก็ได้รถกระบะมาหนึ่งคันนะจ๊ะ มางานนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเฮ้ย
เฮ้ยจะเก็บไว้คนเดียวได้อย่างไร
เผื่อแผ่หน่อย ขอไปดูหน่อยแล้วนี่นี่คือจุดที่ชาวบ้านเขาไปดู

โถอะไรครับ คือมันเล็กนิดเดียวก็ยังสังเกตเห็นนะนะ
คนเรามีความตั้งใจคุณชิสาลองส่องลองดู
แล้วชาวบ้านเขาก็ตีความเป็นแบบนั้นตีความเป็นแบบนี้
คุณผู้ชม มองเป็นอะไรบอกผมบ้างดิ
ถ้าเห็นแล้วก็บอกกันหน่อยเพราะเราดูแล้วเนี่ยเราก็เห็นเป็นใบธรรมดา
อันนี้ก็เลือนลางเหลือเกิน
ถ่ายรูปแล้วส่งไปเลย
กับบริษัทที่เขาทำทูบอันนี้โผล่ขึ้นมา
มันคล้ายกับตอนที่เด็กเราเรียนต่อเส้นประเหมือนกันเนาะ
ให้เขียนเอง ใช่ว่าเติมแล้วจะถูกไหม

ถ้าเอาปากกาจิ้มไปเขียนเรียบร้อยเลย

ก็จินตนาการเอาไงปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาอีกแล้ว แล้วถ้าไม่ถูกให้โทษอะไร?

เราไม่มี เราไม่มี ผิดอะ ก็คุณสอนมาอย่าโทษตัวเอง

ถ้าโทษตัวเองไม่มีเรื่องถูกเลย